เพราะว่าทำอะไรเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกประการ
แต่ว่ารอบนี้จวกนักร้องคนดังพี่ศรี

เจอทิศไพวันจวกไร้สมองครับ
เขาคือเน็ตไอดอลเต็มมือเต็มตัว
มีภาพตอนที่ไปเจอกับบรรดาแฟนคลับ
เจอแฟนคลับเดินช้อปปิ้งแล้วก็ร้องเพลง
พอร้องเพลงไปมาเนี่ยก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้
นี่คือความดังของทิศไพรวัน
กลายเป็นเน็ตไอดอลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว

เมื่อคืนนี้ยังแปดหมื่นอยู่เลยฮะ ค่ะ
ข้ามคืนเดียวเนี่ยทะลุแสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

อะไรนะมีคิ้วหนาแล้วร้องเพลงนะ

นี่คือดาวติ๊กต๊อกคนใหม่บังเกิดแล้ว
ตัชภาษาของท่านนะตัชเกินไปแล้ว

และที่สำคัญมีบรรยากาศภาพหนึ่ง

อึ้งคืออะไรพอศึกมาเสร็จเนี่ย
มีควงสาวเลยควงสองสาวเป็นสาวสอง
คือคุณหมวยโซฮอตกับคุณฟิล์ม

คุณหมวยนี่เป็นศิลปินเป็นพิธีกรคนดัง
ควงสองสาวนี้อันนี้แหละที่เป็นภาพเจ้าปัญหา
ที่ทำให้พี่ศรีเนี่ยฟาดทิศภัยวัน

เพิ่งศึกออกมา มาถ่ายรูปกับสาวแล้ว
ไหนบอกจะไปดูแลแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง

ทิศภัยวันโดนโดนพี่ศรีเนี่ยร้อนแรงแบบนี้
จากนั้นมาพอคลิปที่ออกมาเนี่ย
ทิศไพวันแคปฮะแคปพี่ศรี

เสร่อแซะไปเรื่อยแซะแบบไม่มีสมอง

อีก โพสต์หนึ่งเนี่ยสรุปว่าขาดความอบอุ่นใช่ไหม ค่ะ
นี่คือความร้อนแรงของทิศภัยวัน
ที่ออกมาลุยกับพี่ศรีสุวรรณจัญญา
รอบนี้พี่ศรีโดนถอนไปอีกรอบหนึ่งแล้วฮะและชาวเน็ตออกมาซ้ำพี่ศรีอีกหลายรอบเลย
ชาวเน็ตบอกว่านี่จะเอาอะไรกับเขานักหนาแล้วไม่รู้จักเหรอสองคนนี้
นี่เขาโด่งดังจะตายศรีสุวรรณจัญญาไปอยู่ไหนมา
ชาวเน็ตถล่มแทนฮะยังไม่พอยังบอกว่าควรโดนด่าแล้ว
พี่ศรีเหรอใช่ใช่ควรโดนด่าแล้วตั้งแต่เขาเป็นพระพระคือทิศไพวัน
ตั้งแต่เป็นพระก็ไปโหนกับเขาตอนเขาสึกออกมาก็ยังไปโหนกับเขาอีกต่างหาก
ไม่รู้จะทำอะไรหรือไม่มีอะไรจะทำแล้ว
นี่คือความร้อนแรงล่าสุดนะครับทิศไพวันร้อนสนั่นเหลือหลายจริงสุดจึ้งมากๆครับ
คือใครที่ไม่ชอบอันนี้ไม่ได้ว่าไปเข้าข้างทิศไพรวันอะไรเขานะ
คือใครที่ไม่ชอบต้องทำใจให้ได้นะว่าเขาไม่ใช่พระแล้วนะ
ต้องคิดให้ได้นะว่าเขาไม่ใช่พระแล้วนี่คือนี่คือข้อเท็จจริงคือเขาไม่ใช่พระแล้ว
แต่พี่ศรีไม่ได้ไงเห็นไปทำอย่างนี้พี่ศรีก็แซะเอ่ย
พอแซะไปแล้วยอมที่ไหนแล้วรอบนี้ทิศไพวันกลับมาแซะคืนฟาดกลับอีกทีหนึ่งฮะ